มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ
ผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยคือสิบตำรวจเอกธีรยุทธ์จันคงอายุสามสิบเอ็ดปี
ผบหมู่งานป้องกันและปรับรามสนดุสิตนะคะ
ได้ใช้ปืนยิงนายปียพงศ์รุ่งวิทยากุลอายุยี่สิบแปดปี
เจ้าหน้าที่องค์การเพศรัชกรรมเสียชีวิต
เมื่อคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เลยนะคะ
คือวันนี้ค่ะช่วงเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
สารอาญาถนนรัชดาพิเศษ
พนักงานสอบสวนสนดุสิตได้คุมตัวสิบตำรวจเอกธีรยุทธ์นะคะ
ไปยื่นคำร้องขออำนาจศาลฝากขังครั้งแรกเป็นเวลาสิบสองวัน
ก็คือตั้งแต่สองมกราคมถึงสิบสามมกราคม
เนื่องจากว่าต้องสอบปากคำพยานเพิ่มอีกสิบปาก
รอผลการตรวจพิสูจน์อาวุธปืนของกลาง
ในชั้นสอบสวนเนี่ยค่ะผู้ต้องหารับสารภาพว่ายิงผู้ตายจริง
เพราะว่ามีความขัดแย้งกันเรื่องส่วนตัว
ท้ายคำร้องพนักงานสอบสวนสนดูสิต

และล่าสุดบ่ายโมงครึ่งสารอนุญาตให้ประกันตัวสิบตำรวจเอก
ธีรยุทธ์ระหว่างฝากขังวงเงินประกันห้าแสนบาทนะคะ
เพราะว่าญาติได้มีการยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์ขอประกันตัว
คดีนี้เกิดขึ้นคืนสามสิบเอ็ดธันวาคม
ตัวผู้ต้องหาก็อยู่ในงานเลี้ยงสังสรรค์กับผู้เสียชีวิตนี่แหละ

แต่กลายเป็นว่าทะเลาะกันมีปากเสียงกันเถียงกัน
ผู้ต้องหาใช้ปืนสั้นส่วนตัวนะคะขนาดเก้ามอมอ
ยิงผู้ตายหลายนัดเลยยิงจนเสียชีวิตแล้วก็หนีไปนะคะ
สุดท้ายถูกจับส่งตำรวจสอนอดูสิต
ก็เลยแจ้งข้อหาดำเนินคดีในข้อหาความผิด
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและความผิดตามพรบออาวุธปืน
คุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเรา
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่สอนอดุสิตเพิ่มเติม
เพราะว่าญาติประสานขอดูกล้องค่ะ
แต่ตำรวจบอกว่ากล้องเสียนะคะ
แล้วก็มีกล้องวงจรปิดอยู่อีกหนึ่งตัวที่ด้านหน้าสพ.
ก็คือตรงที่สารพระภูมิ
แต่ว่าสอนอดุสิตนะคะขออภัยสอนอดุสิต
แต่ว่ารัศมีของกล้องเนี่ยหันไปอีกทางหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
นี่นะคะทีมข่าวก็เลยไปถามชาวบ้านที่อยู่ในแฟลต์แถว

หลายคนก็ตกใจบอกว่าไม่มีใครคิดเลยนะ
ว่าผู้ก่อเหตุจะเป็นสิบตำรวจเอกธีรยุทธ์เนี่ย
เพราะว่าปกติไม่ได้เป็นคนใจร้อน
ปกติไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครเลย
ก็ไปทักทายผู้คนทักทายผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดี
นี่นะคะ ทีมข่าวก็ไปที่วัด
ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานศพของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
วันนี้เนี่ยเพื่อนและญาติญาติอยู่ในความโศกเศร้าค่ะ
โดยเฉพาะแม่ของผู้เสียชีวิตและแฟนสาวของผู้เสียชีวิต
คือร้องไห้อย่างหนักคือร้องไห้หนักมาก
จนวันนี้ไปวัดไม่ไหวค่ะคุณผู้ชม
นางสาวรัตยาเพื่อนของผู้เสียชีวิต

ไปห้ามตอนที่ผู้ก่อเหตุกำลังจะยิงอะ

ผู้เสียชีวิตไม่เคยรู้จักกับผู้ต้องหามาก่อน
ไม่เคยมีปัญหาส่วนตัวอะไรด้วยทั้งนั้น
เพียงแต่เธอเนี่ยได้คุยกับผู้ต้องหาเพราะว่าเธออยู่ที่แฟลต์แห่งนี้
ส่วนประเด็นที่พยานอีกฝ่ายอ้างว่า
กลุ่มของเธอกรูกันเข้าไป
รุมทำร้ายผู้ต้องหาเธอยืนยันว่าไม่จริงนะคะ
กลุ่มเพื่อนพยายามจะไปแย่งปืนต่างหาก
พยายามจะไปห้ามต่างหากเพราะว่ากลัวว่าเหตุการณ์มันจะรุนแรง
แต่พอเนี่ยค่ะมารู้ข่าวว่าผู้ต้องหาได้รับการประกันตัวออกไป
กังวลใจทางฝั่งครอบครัวของผู้เสียชีวิต

เขาก็กลัวว่าจะไม่ปลอดภัย ยืนยันว่าไม่รู้จักกัน ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันและไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
คนนั้นไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ และตอนที่ล้มลงรถพยานคนนั้นก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ และสิ่งที่พยานเขาพูดว่าผู้หญิงเสื้อสีแดงก็คือตัวหนูเอง ตัวหนูเองคือผู้หญิงเสื้อสีแดงที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้น ที่เขาบอกว่าเพื่อนหนูรุมทำร้ายตำรวจ

คือถ้าคุณได้ยินเสียงปืน
แล้วเพื่อนคุณอยู่ณจุดนั้นคุณจะยืนเฉยอยู่เหรอคะ

เพื่อจะไปห้าม
ถ้าเป็นคุณหรือญาติพี่น้องคุณลูกหลานคุณ
กำลังโดนปืนสวนมาคุณจะยืนดูอยู่เฉยไหมคะ
ค่ะในส่วนตัวหนูก็พยายาม
คือได้ยินเสียงปืนแล้วลูกหลานหนูอยู่นะตรงนั้น
หนูก็ต้องเอาเขาออกห่างที่สุดเท่าที่หนูจะทำได้
คือผลักดันกันไปจนแม้กระทั่งไปตรงศาล
คือถ้าเขามีสติดีเขาเป็นตำรวจ
เขาจะไม่ยิง จนไม่คิดจนไม่ยับยั้งเลยว่ายิงไปกี่นัด
จนกระทั่งเพื่อนหนูลุงเข้าไปตรงหน้าศาลเขายิง
ตอนนั้นหนูคิดได้แต่ว่าคือเพื่อนหนูต้องโดนยิงทุกคนอยู่แล้ว
คือมันเสียงปืนมันดังสนั่นเลยค่ะ
นอกจากนี้นะคะนายจตุพลเพื่อนที่ถูกผู้เสียชีวิตมาหยอกล้อ
จนผู้ต้องหาเข้าไปติงว่าเอ๊ะเล่นแรงไปหรือเปล่า
แล้วก็เกิดเหตุสลดขึ้นเนี่ยนะคะ
ยืนยันว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยค่ะมีแค่นางสาวรัตยาที่เข้าไป
กอดไปรัดไปดันตัวผู้ก่อเหตุคือไปดันตัวออกไปจากตรงนั้น
เพราะกลัวว่าจะเกิดเหตุอันตรายซึ่งผู้เสียชีวิตเองก็วิ่งเข้าไปทีหลัง
เพื่อไปช่วยจับอีกฝ่ายที่กำลังอลวาดแต่กลายเป็นว่า
ถูกกระสุนรัวยิงห้าหกนัดจนหมดแม็กซ์
แล้วก็กระสุนหนึ่งนัดถูกผู้เสียชีวิตตัดคั่วหัวใจ

ทำไมเล่นอย่างนี้อะไรประมาณนี้นะผมก็เลยบอกบอกกับคนยิงอะไปว่าพี่ผมเล่นกันอย่างนี้อยู่แล้วไม่ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยนะเพื่อนผมก็บอกพี่ผมก็เล่นกันอย่างนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เหมือน เหมือนเขาก็ หงุดหงิดอะพี่ แต่เขายิ่ง power ขึ้นเลยพี่ พอเพื่อนผมขอโทษยิ่งหนักขึ้นเอืม ลยทีนี้
ขึ้นเลยก็กระฉุดกระชากแนนเขาก็จะลากออกไป
ผมอาจจะเข้าไปเพื่อดึงเพื่อนผมออกมา
เพราะว่าเพื่อนผมก็ยื้อหยุดจะแย่งปืนให้ได้
คือจะเอาปืนออกมาเพราะว่าเขาจะกาดใส่พวกผม
เขาจะไม่ตรงกับที่ผมพูดผมพูดความจริงอยู่แล้ว
ด้านน้องชายของผู้เสียชีวิตค่ะนายทรงเกียรติ

บอกเลยว่ารับไม่ได้ที่ต้องสูญเสียพี่ชาย
แบบกระทันหันแบบนี้นะคะพี่ชายก็คาดหวังกับอาชีพรับราชการในองค์การเพศสัตว์ที่เพิ่งบรรจุ
เพราะเขาหวังว่าก็จะเป็นเสาหลักเลี้ยงพ่อแม่ยามแก่ชรา
ตอนนี้ก็กังวลว่าด้วยความที่อีกฝ่ายหนึ่งเป็นตำรวจ
กังวลว่าเอ๊ะตำรวจจะช่วยเหลือกันหรือเปล่ากลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมอะนะคะ
ก็คือมันมีประเด็นเรื่องของการประสานขอดูกล้องวงจรปิดตั้งแต่วันเกิดเหตุ
ก็ยังไม่มีความชัดเจนเลยด้วยซ้ำว่าสรุปแล้วเนี่ยกล้องวงจรปิดใช้งานได้หรือเปล่า

ยิงเสียชีวิตอย่างนี้ครับมันก็ สะเทือนใจอยู่
แล้วก็ผมอยากได้รับความเป็นธรรม
จะได้ ความโปร่งใสของรูปคดี
ขอขอฝากท่านผู้ใหญ่ ด้วยครับ